พาคุณผู้ชมไปที่ดอนหอยหล่อจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้ำทะเลหนุนสูงนะคะแต่ว่าสีของน้ำเนี่ยเปลี่ยนไป
อยากจะให้ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำหรือเปล่า
จะเป็นอันตรายกับผู้คนที่อยู่แถวนั้นหรือเปล่า
นายคันฉัตรตันเสถียรผู้ราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
พร้อมด้วยประมงจังหวัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
วิจัยพัฒนาประมงชายฝั่งเข้าไปตรวจสอบน้ำทะเลที่บริเวณดอนหอยหลอด
เพราะว่ามีชาวบ้านไปแจ้งนะคะว่าน้ำทะเลตรงจุดนี้เนี่ยเปลี่ยนสี
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านก็เลยไปตรวจสอบค่ะ
ยังไม่พบการตายของหอยหลอดยังไม่พบการตายของปลา
ส่วนน้ำที่เปลี่ยนสีเกิดขึ้นบางจุดเท่านั้น
การวัดค่าของน้ำก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีสัตว์น้ำยังคงอาศัยอยู่ได้นะคะ
ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ระดับน้ำทะเลหนุนสูงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปเจอปลากระเบนราหูอยู่ที่ดอนหอยหลอดด้วย
คาดว่าน่าจะหลงน้ำมาที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
ส่วนในเขตจังหวัดราชบุรีที่มีการพบปลากระเบนราหูตาย
เกิดจากการใช้เบ็ดตกปลาขึ้นมาค่ะ
ก็เลยอยากจะขอให้ช่วยกันสร้างจิตสำนึกหน่อย
เพราะว่าปลากระเบนราหูเป็นปลาอนุรักษ์คุ้มครองด้วยนะคะ